นี้พูดถึงฝนตกเยอะเนี่ยพาไปดูที่จังหวัดเลยหน่อย

ต้นโพอะต้นโพอายุเป็นร้อยปีดู
หักลงมานะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
แล้วทับเห็นหลังคานั้นไหม หลังคาศูนย์เด็กเล็ก โดนอะไรอะ เฮ้ยอะ
เด็กเขาเรียนอยู่ข้างในด้วยเอาทำยังไงล่ะเนี่ย
ทีนี้ดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นสิคะ
กู้ภัยไปถึงนะต้องเคลียร์พื้นที่เลย
นี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้อยสนามบินค่ะ

แล้วพอฝนมันถล่มลมมันแรงดูดู
ต้นโพเนี่ยอายุเกือบร้อยปีความสูงสักยี่สิบเมตรอะ

โค้นลงมาทับหลังคาอาคารเรียน
นี่เป็นหลังคาอาคารเรียนชั้นเดียวโอ้โหดูสิสไลเดอร์เด็กตรงนี้
ที่โดนหลังคามาถล่มหมดเลยอะครับ
ครูทำไงช่วยเด็กก่อนเอาเด็กออกจากอาคารเรียนก่อน
คุณครูสาวินีโดนกิ่งของต้นไม้ฟาดหัวแตกเลยนะ
เด็กปลอดภัยแต่ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
กู้ภัยเนี่ยเอาตัวเด็กส่งโรงพยาบาลกันก่อน
ส่วนอาคารเรียนสิ่งของด้านในอาคารก็พังเสียหายนะคะ
คุยกับคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึง
คุณครูพิมพ์ใจเล่าให้ฟังบอกว่าที่ศูนย์เด็กเล็ก
มีเด็กอยู่สามสิบคนอายุแบบสองถึงห้าขวบคุณผู้ชม
แล้วก่อนเกิดเหตุก็มีผู้ปกครองมารับกลับบ้านไปแล้ว
คนอ๋อจากสามสิบรับไปแล้วยี่สิบหกเหลือสี่คน
ผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิงสองคนแล้วก็ครูอีกสี่คน
แต่ทีนี้ฝนมันตกลงมาโอ้ตกมาหนักมากค่ะ
แล้วต้นโพที่อยู่หน้าศูนย์เด็กเล็กก็เลยหักโค้นลงมา

ครูก็ช่วยกันอุ้มเด็กทั้งสี่คนออกจากอาคารตกใจนะ
ครูเองบาดเจ็บแต่ว่าเด็กปลอดภัย

เนี่ยเรื่องต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ที่แบบอายุเยอะ
บางทีมันผูอะเนาะมันแบบข้างในมันกรวงหมดแล้ว
หรือว่าลากไม้มันไม่มั่นคงแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
ต้องระวังหน่อยนะฮะพายุฝนนี้หนักเลยนะฮะ